ไปดูเหตุการณ์ของหนุ่มคนนี้หน่อยทำกับข้าวอยู่ดีดีค่ะ
ทำจะเสร็จแล้วจะปิดแก๊สใครจะไปคิดอยู่ในห้องเช่าตัวเองแท้ๆ
พื้นซุดพึบลงไป แล้วเนี่ยปูนมันพังทับลงมาตัวเขาเลยนะ
ทับตัวเลยอะค่ะหนุ่มผู้ชายคนนี้นะคะ
นี่คือเกิดขึ้นในห้องเช่านะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตำบลแหลมฟ้าผ่าที่อำเภอพระสมุทรเจดีค่ะสมุทรปราการ
คือกู้ภัยเนี่ยพอรับแจ้งเขาไปถึงเนี่ยเขาก็ไปเจอผู้ชายคนนี้เป็นหนุ่มชาวกัมพูชาอายุยี่สิบเจ็ดปี
ได้รับบาดเจ็บเพราะอะไรถูกแผ่นปูนเนี่ยดูสภาพสิ
ถูกแผ่นปูนพื้นห้องน้ำทับร่างของเขาตั้งแต่ช่วงเอวสะโพกไปถึงท่อนขา
ตรงหน้าผากเองก็มีแผลแตกฉีกขาดด้วย
ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลถามว่าเอ้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ยังมีจานชามอะไรเนี่ยหล่นระเนละนาดอยู่เลยนะคะ
เพื่อนคนเจ็บของหนุ่มกัมพูชารายนี้เล่าแบบนี้บอกว่า
ตัวคนเจ็บตอนเกิดเหตุทำกับข้าวอยู่ในห้องครัว
แล้วไอ้ตรงพื้นห้องครัวกับพื้นปูนมันก็ติดกันกับห้องน้ำ
จังหวะที่เหมือนกับเขาเดินไปปิดเตาแก๊สน่าจะเพิ่งทำกับข้าวเสร็จเลยแหละ
อยู่ดีพื้นห้องน้ำซุดตัวลงไปเฉยเลย
แล้วพอพื้นห้องน้ำซุดแล้วทำไมมันมาทับตัวเขาอีกหรือเขาล่วงลงไปข้างล่างเหรอ
ร่วงลงไปสิคะพอตกลงไปเสร็จไอ้แผ่นปูนพื้นห้องน้ำมันก็ตามลงไปทับร่างเขาซ้ำ

เพื่อนข้างห้องพยายามเข้าไปช่วยแต่ว่าไม่สามารถจะช่วยคนเจ็บขึ้นมาได้
เพราะแผ่นปูนมันก็แผ่นใหญ่เหมือนกันล่ะค่ะ แผ่นปูนทับเหรอทับอะไรทับขาหรือทับตัว ทับตัวทับ
ครึ่งตัวเลยลงไปขาเนี่ยนะ อ๋อตอนนั้นเขาร้องร้อง ร้องไหมเนี่ยคนเจ็บอะ คนเจ็บคนเจ็บไม่ลองแต่คนข้างนอก แต่ว่าแต่ว่าเราตกใจ อ่าแล้วยังไงต่อพอเห็นพื้นพังลงมาแล้วทับ
เพื่อนเราแล้ว ก็เรียกเรียกคนข้างๆเขามาช่วยค่ะ อ๋อเรียกคนแถวนี้เข้าไปช่วย อืมก็ต้องเรียกเพื่อนคนอื่นมาช่วยสุดท้ายเนี่ยนะคะเนี่ยอะช่วยกันขึ้นมาทุลักทุเลแบบนี้

เขาแน่นิ่งไปเลยนะคุณนะแน่นิ่งนะฮะหมดเรี่ยวหมดแรงเลยฮะ
กู้ภัยมาถึงก็ประถมพยาบาลอีกทีนึงด้วยนะคะ
แล้วก็เร่งนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลต่อด้วยค่ะ